เปิดปากกับภาคภูมิ
ถ้าเราไม่ให้ถ้าเราไม่ให้ ตาย อย่าคิด

ตายมึงตายแน่มึงมึง

แล้วก็เงินทองสองบาทซ่อนถ้าไม่

ว่าเราตายเพราะว่าน็อกไปแล้ว ลูกค้าที่

ไงคนเป็นร้อยคนเป็นล้านคุณไป
เจ้าของบ่อนน่ะเด็กคุณออกให้อะ
แล้วพวกฉันน่ะเวลาฉันเสียคุณคุณเห็นไหม

เราคุยกันเรื่องนี้หน่อยบ่อนพนันนะฮะที่

ผ่านมามีนักพนันห้าคน

ประเสริฐ บอกว่าพวกเขาเนี่ยเมื่อสิบเก้าสิง

สองเดือนกว่า ไปเล่น
พนันที่บ่อนแห่งหนึ่ง ที่
รามอินทราสี่สิบ แล้วถูก

พนัน ถูกจับไปคลุมถุงดำ
ถูกจับไปซ้อมเพื่อรีดเงิน
ไปหาว่าโกงไปเป็นเงินรวม
เกือบสิบล้านได้มั้ง
แล้วจะเอาเงินทั้งหมด
เกือบห้าล้านนะฮะที่ที่

มาสุดท้ายถูกรีดเงิน
ไปเนี่ยรวมกันเนี่ยอย่างคนหนึ่งโดน
ไปสองล้านสามบางคนสองแสนสี่

ห้าล้านได้นะฮะถูกซ้อมด้วย
ถูกคลุมถุงดำด้วยคือตอนที่

พนันเขาแอบเอาโทรศัพท์มือถือโทรไป
หาหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งก็ประสานตำรวจในท
ที่นะฮะไม่รู้ว่าตำรวจหน่วยไหน

เป็นสอนอโฆคราม หนึ่งในนักพนัน

ปากกับภาคภูมิ
โต๊ะสนุกเนี่ย ข้างในเป็นบ่อนหรือเปล่า
แล้วก็ตัดสายทิ้งไปเลย จนกระ

ไป ออกมาได้เขาไป
แจ้งความ ว่าเขาถูกเนี่ย

ปากกับภาคภูมิ
ทำให้เสียทรัพย์ แล้วมี

รจามาคุยบอกเอาเดี๋ยวคืนเงินให้
ก็ได้ แล้วก็อย่าแจ้งความ

มานะฮะแต่เรื่องมันมี
มากกว่านั้นท่านผู้ชมครับ อยู่ดีๆมี

บาล ออกมาบอกว่านักพนันกลุ่มนี้
เนี่ยโกงจริงแล้วเดินสายโกงด้วย
นะคนก็เลยเอ๊ะแล้วตกลงทำ
คุณสันทนะถึงมาเกี่ยว
ข้องกับเรื่องของบ่อนแห่งนี้

มาแบบไหนอะไรอย่างไรวันนี้
ต้องตามกันต่อนะฮะเพราะคุณสันทนะ ไป
หาตำรวจสอนอโฆคราม เอาข้อมูล
ของแก๊งพนันกลุ่มนี้
ไปให้ตำรวจฝั่งของกลุ่ม

ไปหาบิ๊กโจ๊กรองพบตร เอาข้อมูลที่

บาลนะครับและอีกท่านหนึ่งคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
เจ้าของเพจสายใหม่ต้องรอดผู้ก่อ

ครับสวัสดีครับ ผมเกริ่นให้ก่อนเลยเดี๋ยว
วันนี้จะได้ต่อกันเลย คือความจริง

ภพใช่ไหม บังเอิญตอนนี้ ครับ

เพราะว่าต้องไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวต่อ

ถามกันนะฮะคุณคุณ

กพบบอกว่าต้องเอาให้

ในกรณีของการถูกอุ้มซ้อม

รับแจ้งเนี่ยจริงก่อนอันนี้ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับก็มี

เพื่อนเนี่ยอีกประมาณเจ็ดคนเนี่ยถูกบ่อน

บอลนะครับแล้วก็พอเล่นได้

ว่าไอ้นี่โกงโกงก็เลยถูกอุ้มขึ้น

เขาก็ติดต่อกลับมาที่ที่เพจของผม

เพาะและต่อว่าทางเราหน่อยว่าเอ้ยทำไม

งานงั้นขอเบอร์หน่อยเดี๋ยวผมคุยเองก็เลย

ไปเนี่ยหลายล้านแต่คุณได้

เป้าหมาย อ่าคุณสันทนะเดี๋ยวเดี๋ยวผม

นะคุณก้าวเป็นหนึ่งในผู้ที่

ครับคุณก้าวครับ
ค่ะ ครับคุณก้าวที่มาร้องเพจสายใหม่ต้อ
รอดเนี่ยกับเพื่อนเนี่ยรวมห้าคนใช่ไหม
ไหม สี่คนค่ะ อ่าสี่คนเก้าเอาอย่างนี้ก่อนเก้าหนึ่งก็คือ

ไหมฮะ ค่ะยอมรับค่ะ อ่าอันนี้ท่านผู้ชมฮะต้องเตือนไว้

โกงเขาหรือเปล่า ไม่ค่ะไม่โกงค่ะมันจะโกงได้
เราอยู่ในเกมของบ่อนตลอด มีกล้องวงจรปิดเป็นสิบตัว มีคน
ล้อมหน้าล้อมหลังมีกาดเป็นยี่สิบเราจะเอาตรงไหนไปโกงคะ สุด
ท้ายเนี่ยวันนั้นเนี่ยวันที่เกิดเหตุคือสิบเก้าสิง
หาใช่ไหมก้าว ใช่ค่ะ วันนั้นเราได้หรือเสีย
วันนั้นบางคนก็ได้บางคนเสียค่ะ แล้วถูกอุ้มไปส

ไปเขาให้โอนทางแอปมือถือกับ
เอาเอาบัตรเอทีเอ็มไปกดหรือว่ายังไง
ทั้งสองอย่างค่ะ มือถือด้วยแล้วก็เอาบัตร เอ ที เอ็ม ไปกดด้วยค่ะ สองอย่าง ของก้าวเท่าไหร่ ของหนูก็รวมเอ่อเงินโอน
สองล้านแล้วก็กดเอทีเอ็มไปสองสองหมื่นห้าค่ะ อุ้ยสองล้านห้าหมื่นเหรอ สองล้านสอง สองหมื่นห้าพันค่ะ สองล้านสองหมื่นห้า
พันเก้าเก้าถามถามหน่อยนะไอ้เงินตรงนี้
เนี่ยมันเป็นเงินเงินอะไรเงินที่

จากการเล่นพนันอย่างเดียวเลยมันเป็นเงินจากการ
ถ้าไปเช็ค statement เนี่ยรู้เลยว่าตั้งแต่วันที่สิบห้าสิบหกที่หนูมาเล่นเนี่ยหนูมีเงินนอนอยู่ในบัญชีเท่าไหร่ก็คือสามารถเช็คได้เลยค่ะ วันวันนั้นที่แล้ววันนั้นที่

เข้ากี่วันสามวันใช่ไหม สิบสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ตรงเนี้ยเงิน สามวันสี่วันค่ะ

เวลาเราเข้าบ่อน ก็หนูพกไป
ครั้งละแสนสองแสนปกติค่ะเพราะว่าหนูเป็น
คนเล่นเยอะเล่นหนัก อืม เอาทีนี้พอเรื่อง

ไปหาบิ๊กโจ๊ก ไปร้องบิ๊กโจ๊กเรื่องอะไร
ก็เพื่อความยุติ
ธรรมอะค่ะเพราะเราก็บริสุทธิ์ใจ เราไม่ได้
ไปโกง ก็คือเรารู้

ไปตามผิดอะค่ะ คือเราก็ต้องเอาคนที่ผิดมาลงโทษด้วย วัน
วันนั้นก้าวบอกว่าพอไปแจ้งความที่
โคครามหลังจากถูกซ้อม
ถูกรีดเงินไปแล้วเนี่ยมี
ตัวแทนของบ่อนพยายามมาเคลียร์ใช่ไหม
เขาเคลียร์กันยังไงวันนั้นเคลียร์ว่ายังไง

ทำสัญญาที่จะจ่ายสองงวดงวดหนึ่งหนึ่งล้านแล้วก็อีกงวดคือหนึ่งล้าน

ตามสัญญาแล้วพอหนูก็เอ่อทำ
สัญญากันใหม่เขาก็ส่งคนอีกคนนึงมาเคลียร์
วันนั้นหนึ่งก้อนห้าแสนบาทแล้วก็ทำ
สัญญาจ่ายเดือนละหนึ่งแสนทุกทุกเดือนจนกว่า

ไปค่ะ อันนี้เป็นจะเป็นเหมือน

แล้วก็จ่ายให้อย่างนี้ไม่ค่ะวันนั้นมีหนูไปแจ้ง
เพียงคนเดียวค่ะแล้วก็ทำสัญญาจ่ายเฉพาะวงเงินของหนูที่
ไปคนเดียวคนอื่นยังไม่ได้มาแจ้งความค่ะ อ๋อเพราะฉะนั้นที่

มีก้าวคนเดียวที่ไปแจ้งความ ใช่ค่ะ

จ่ายเงินกับอีกคนนึงที่

ไปเลยได้แค่ห้าแสนเนี่ยสองคนนี้คือคนคนเดียวกัน
หรือเปล่า คนละคนค่ะ จำหน้าได้ จำหน้าได้ค่ะ ลงรายชื่อในสัญญาเรียบร้อยว่าเป็นใครเป็นใคร คนที่ อ่าอ้าวทีนี้
คุณสันทนะประยูณรัฐออกมา
ปรากฏตัวแล้วบอกว่ากลุ่มเก้าเนี่ย

ทราเนี่ยเก้า ค่ะ ได้ได้ฟังแล้วใช่ไหม

ฟังแล้วค่ะ คุณสัน
ธนะตกลงมันยังไงกันกรณีตรงนี้
ผมบอกก่อนทางผมเนี่ยไม่ได้

มาช่วยเจ้าของบ่อนเหมือนที่ทางนั้นถูกกล่าว
หาว่าไปช่วยคนโกงวันนี้
ต้องเข้าใจ ก้าวปฏิเสธไง พูด
ไปแต่ไอ้การที่
เป็นแก๊งแล้วโกงบ่อนพนันได้เนี่ย

การสืบสวนขยายผลนะ ว่าที่
ผ่านมาเนี่ยพวกคุณทำมาหากิน
อะไรกัน ตรงนั้นเป็นเรื่อง

ว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่
ยากในการดำเนิน

เนี่ยที่ออกมาบอกว่าเอ้ากลุ่ม
พวกก้าวเนี่ยไป โกงบ่อน ไปทำมา
หากินด้วยการเดินสายโกงบ่อน

มันยังไงมัน แล้วหมายถึงจะ
มาเอาผิดเขาหรือว่าหรือ

ทราบ พวกเขาดี ครั้งนี้

พวกเขาคนโกงเนี่ยนะแก๊งที่

เผยตัวเพราะถ้าเปิดเผยรูป

พาออกมามันก็พูดตรง

พฤติการเหล่านี้ของแก๊งพนันนะที่ โกง มันก็เลย

วันนี้เขาไปไป ต้องไปต่อไง หยุดก็
ไม่ได้ ส่วนในส่วนของคุณเอกเนี่ย
คุณเอกก็คุณไปให้สุดซอย

ทั้งหลายนะฮะตรงนี้แต่ผม
ผมในส่วนคุณเอกก่อนผมก็ติงนิดนึงเรื่องนี้
มันเป็นคารหาได้นะโดยเฉ
เพราะอย่างยิ่งเพจก็เป็นสา
ธารณะ และในเรื่องของ
วงการพนันเนี่ย มัน มี
ผลประโยชน์ไง เอาอย่างนี้ก่อนคุณคุณ

คุณก้าวก้าว ก้าว คุณ คุยกับก้าว ครับ

นั่นน่ะนี่เป็นอาชีพเดินเวียน
สายโกงในบ่อนพนันเลยเหรอก้าวอะ เอ่อไม่ทราบว่าเขารู้ได้ไงอะคะว่าหนูเดินสายโกงเนี่ยอันนี้หนูก็ไม่รู้นะคะคนเล่นมันก็เล่นอยู่ทุกบ่อนนั่นแหละค่ะแล้วคุณสันทนาเนี่ยมาในนามใครคะมาในฐานะอะไร
พูดเนี่ยมาเคลียร์ประเด็นต่างหรือว่าเป็นเจ้าของบ่อน หรือว่า พูด

ฐานะอะไร เป็นเจ้าของบ่อนหรือ

ฐานะอะไรเนี่ย เมื่อกี้พูดคำ

แต่ผมออกมาคือผมไม่
อยากให้ใครก็ตามที่มี
พฤติการเป็นแก๊งโกงพนันต้มตุ๋นเนี่ย

ยากทราบแต่แต่ที่ผ่าน
มาครั้งเนี้ย บ่อนเขาหละหลวมเองก็
พวกนี้ก็เลยเปิดก็เปิด
โอกาสให้เขาทำได้ที่ผมกังวล
และคาดว่าต่อไปเนี่ย

ใช่แก๊งนี้แก๊งเดียวหรือยังมี
แก๊งอื่นอีกซึ่งก็จะต้องหลอกล่อบรรดา คนที่ ชอบเล่น
พนันนะนะนัดไปเล่นกันเดี๋ยวก็เป็นพูด
ไปก็คือเหมือน เอาหมู

แบบนี้อีก อ้าวคำถาม มันเป็นเรื่องที่ต้องเตือน

สันทนะตอบว่าที่ออกมา

แก๊งโกงพนันเนี่ยยังอยู่แบบนี้อีก
ค่ะ จะเลยต้องออกมาเตือน
สังคม เอาคำถามที่สามคำถามที่ ครับ
สองเก้าเขาถามไว้ เป็นเจ้าของบ่อนหรือเปล่าออกมาเนี่ย ว่าผม เป็นเจ้าของบ่อนไหม
เป็นเจ้าของบ่อนหรือเปล่า นี่ เก้าวันนี้
ก้าวเจอกับรองโจ๊กหรือ ผบตรเด่นนะ

ธนะเนี่ยเกี่ยวข้องกับบ่อนการพนันนะ
เขาจับผมไปนานแล้ว เรื่องนี้
ผมระมัดระวังตัว แต่หลายหลายคนอาจจะไม่

มาก่อนตั้งแต่สมัยหนุ่มๆเอา
ว่าตั้งช่วงขนาดนั้นยังรับรา

ธุรกิจการพนันเหรอ แต่เป็นธุรกิจที่ถูกต้อง
ตามกฎหมาย ต่างประเทศไม่
ใช่ในประเทศเลยเดี๋ยว

อีกสักครู่กลับมาครับ
ปากกับภาคภูมิ

และคุณก้าวนะฮะเป็นนัก

สันทนะบอกว่าโอ้นี่เป็นกลุ่มเดิน
สายโกงบ่อนพนันเนี่ย คุย

ครับเก้า ครับอ้าวเก้าเมื่อสักครู่นี้ ค่ะ

สันทนะบอกว่า ออกมาเปิด
เผยเรื่องนี้เรื่องกลุ่มของก้าวก็เพราะอยากให้

เป็นร้อยครับขณะเดียวกันเรื่องที่

เจ้าของบ่อนเองหรือเปล่า เอาให้เคลียร์ ครับ
ตอบเลยนะเอาให้ชัดเลย เงินน่ะไม่ใช่เงินผมนะ ถูกต้องอันนี้เงิน
โกงนะที่ถูกโกงนะเงินของทาง

ทั้งพวกคุณนะเงินพวกคุณหรือเงิน
พวกทางบ่อนหรือเจ้าของบ่อนหรือเจ้ามือไม่
ใช่เงินผมแต่ที่ผมออกมาที่
ผมมาบอกบอกบอกเนี่ยมันคือเงิน
พวกคุณที่ติดตาม ชม

ไปจะต้องโดนนะถ้าหาก คุณอย่า

ยังคิดนะหรือบางกลุ่มคนที่

ของการพนัน พวกคุณต้องโดนแน่
เพราะแก๊งเหล่านี้ก็ผมบอกแล้วไง
ไม่ได้มีแก๊งเดียวนะแล้วเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้

แวะ วงการมันก็ยังมี
เปลี่ยนมาเรื่อยๆนะรูปแบบทั้งหลายใน
การโกงพนัน ยกเว้นแต่ใน

ฟ้องเขากลับนะ ต่างประเทศแต่

เหล่านี้ไงมันก็เปิดช่องให้

หลายคดี ต่อไปเพราะเนื่อง

บ่อนไหนเรากล้าเปิดนะ คือคุณ
นายกำลังจะบอกว่า ออกมาเตือน
เพราะว่าเดี๋ยวพวกคุณเนี่ย

อาจจะโดนโดนโกงเงิน ครับมันคือเงิน ของพวกคุณ
ของพวกคุณ ใช่ก็เงินที่พวกคุณจะไปเล่น

ไปเล่น ไม่ไม่ก็เงินเขาแต่เขาไปเล่น

จะโดนไอ้แก๊งพวกนี้แหละ โกงคุณ คุณ เตือนไปถึง เตือน
ไปถึงนักพนันที่เป็นคนดูทางบ้านอย่างนี้เหรอ

พนันอย่างนี้ แต่คำถามที่ ครับ

เป็นเจ้าของบ่อนหรือเปล่า

พบตรกับรองพบตรสองคนนี้สิ

นะ เขาให้ผมมานั่งพูดอย่างนี้
ไหม แล้วมาแล้วไปเดือดอันนี้ผมไม่ได้

ผมผมกังวลเงินพวกคุณ
แล้วก็คุณก็จะมองธุรมอง

ผมก็พูดทุกคนว่าผมถ้าเริ่มแล้ว

แล้วผมติดวันแรกที่ติด
บนบ่านี่นะเม็ดแรกก็มี

กัน แล้วมันหมดไปไม่
เนี่ยจนผมอายุป่านนี้
กว่าปีนี่ผมหกสิบกว่าปี มันหมดไหม?

เหตุการณ์ลักษณะเดียว
กันอย่างนี้เพียงแต่ในช่วงหลังเนี่ย

เป็นในยุคแรกแรกที่ผมเริ่ม

บ่อนนะ ก็ผมพูด

สังคม มีเกิดความรุน

ธนกำลังออกมา ปกป้อง บ่อนพนันเพื่อไม่
ให้มีคนโกงเหรอผมปกป้องคนที่

ปัญหาแล้วก็จะพวกนี้ก็เป็นมิตร
ฉาชีพเป็นแก๊งมันก็ทำมา
หากินก็จากเงินพวกคุณก็
ผมแค่เตือนคุณเชื่อก็เชื่อเมื่อคุณไม่

เป็นเคส ที่คุณก็พึงนึกไว้
ตลอดแล้วกันนะ

ตำรวจให้เข้ามาปราบบ่อน ก็ผมเคย
เป็นตำรวจมาแล้วมันปราบได้จริงไหม
ล่ะ ผมบอกว่าสุด

บาย ปราบไม่ได้อย่างเงี้ยหรอ?
เอาถ้าให้หมดจริงไหมหรือจะ

พบเลยทั้งพบตรทั้งรองพบตรที่ชื่อโจ๊ก
เดี๋ยวผมไปพบเลย อ้าวแล้วมันจะได้

มันจะมีบ่อนต่อไปไหม

ถามต่อเก้าเก้าค่ะเก้าวันที่

เราโกงอะ วันนั้นรู้สึกยัง
ไง ค่ะ เราก็ตกใจอะค่ะเพราะว่าเรานั่งเล่นอยู่เขาวุ่นวายกันเราก็นั่งเล่นปกติ ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ ถูกถูกซ้อม

บ้าง ก็หลายคนก็โดนหนักค่ะโดนแทบแบบหมดสติไปก็มีค่ะ ทุกคนโดน
อย่างในส่วนของก้าวโดนยังไง หนูโดนเอาถุงครอบหัวค่ะแล้วก็แบบบังคับให้นั่ง ก็มีเตะ
บังคับให้นั่งให้นั่งลงแล้วก็เอาถุงครอบหัว อืม พอพอวันนี้

แหละเป็นแก๊งโกงพนันเนี่ย
ก้าวคุยกันเนี่ยในหมู่พวกเพื่อน

บ้างเนี่ย ก็มันก็ปกติ

โกงเรามั่นใจว่าเราบริสุทธิ์ใจ

ท่านสันทนาบอกว่าเราโกง

การพนันอันนี้คือหนูก็งง

คาดเคลื่อนกันแล้วท่านสันทนะเนี่ยได้ข้อมูล
จากไหนล่ะคะได้จากเจ้าของบ่อนเหรอคะหรือว่าอยู่ในเหตุการณ์จริงทำไมรู้

บ่อนเนี่ยยังไม่รู้เยอะเท่าท่านเลยค่ะ เอ๊ะอย่างอย่างนี้ที่

จากใครอะใครใครคือใครคือคน คนที่
เป็นคนมาทำร้ายมาเอาเงิน

ไปหรือแบบไหนอะไรยังไงมันก็มีชื่อคนที่หนู
ไปอะค่ะคนที่เขาโอนไปปลายทางแต่ชื่อนั้นน่ะไม่

วันนั้นค่ะ แล้วอย่างนี้แจ้งความ

บัญชีค่ะ แล้วก้าวแจ้งความ
เอาผิดกับใครในทางคดี หนูก็แจ้งความผิด
เอากับเจ้าของบัญชีก่อนดังนั้น
ดับแรกแล้วรอตำรวจเรียก

ทีละคนนะคะ อืม อ่าเห็นเห็นวันนี้

เนี่ยมีบ่อนเยอะเลยเหรอ ใช่ค่ะมีเยอะคือในในนามของคนเล่นเนี่ยสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่ามีเยอะค่ะ เยอะขนาดไหนใน

ปากเยอะขนาดไหน ก็เกือบร้อยบ่อนนะคะ เฮ้ย อันนี้

อย่างเดียวเหรอ ค่ะคือบ่อนเล็กบ่อนน้อยก็คือก็เยอะค่ะก็รวมรวมแล้วเกือบร้อยอะค่ะ อ่าโอ้แล้ว เนี่ยแล้วพอ

ยังไง มันก็เฉยเฉยอะค่ะถามว่าเข็ดไหมก็เข็ดค่ะ มันก็เข็ดค่ะ
แต่เราก็ทำยังไงได้เราก็มีอาชีพ
จะไปทำเราก็ไม่จำเป็นต้องมาเดินวงการนี้
มันก็เราก็อยู่รอดได้เหมือนกันค่ะ หยุดแล้วใช่ไหม

ก็หยุดค่ะหยุดก็มี
อาชีพปกติทำปกติอยู่แล้วเหมือนเดิมค่ะ
ก็มีอาชีพอื่นทำด้วยค่ะ อืมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่กลับมานะฮะ

เปิดปากกับภาคภูมิ

เป็นร้อยบ่อนฟังแล้วก็ตกใจ

ไปพบบิ๊กโจ๊กรองพบตร

ว่าไปไปร้องหรือไปบอกเรื่องอะไร
บ้างครับก็เอ่อ พอเกิดเรื่องใช่ไหม

ท่านสอบนะครับไปท่านสอบสวน
แล้วก็ทำเรื่องขยายผลซึ่งวันนี้
ท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยท่านรองผบตร.

ไปนะเมื่อคุณเล่นการพนันคุณก็ต้องถูกดำ

พนันส่วนใครที่ไปคุมถุงคุณ

นะครับก็ตรงกันกับท่านบิ๊กโจ

เรื่องของการเปิดบ่อนพนันว่าเปิดได้

บ่อนการพนันบ้างมี

ไหนคนคุมบ่อนคือใครคนที่มา

อบต่างละเอียดทั้งหมดนะครับ เพื่อเตรียม
ดำเนินการทุกภาคส่วนนะครับ คุณ

ทราซอยสี่สิบอะไรที่เขาไปโดนกันเนี่ย
ช้าก็พูดว่าภาคหนึ่งมี
บ่อนการพนันเอาผมพูดเพิ่ม

นะ ทั้งนครบาลทั้งไม่

บ่อนการพนัน ทุกภาคนะทุกพื้นที่ใน ยันภาคใต้เลยเหรอ
ประเทศไทยแต่การมี

การขณะนี้ปัจจุบัน

ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งสื่อทั้ง

ปิดปิดกันไปนี่เรื่องนี้หนึ่ง

ว่ามีบ่อนการพนัน คุณเอก
ก็ถือว่าเป็นเพจ
ธารณะนะ มันทันทีที่มีพูดไปถึง
ไปจี้เขาภาคหนึ่งนะเดี๋ยวคุณไปป.
ภาคสองก็มีอันรู้ไหมเกิด
อะไรขึ้น บรรดาผู้ที่
เขาเคยคือประกอบการก็พูด

ผมต้องเคลียร์ตัวเพิ่มอีกเพจหนึ่งอ้าว
เพราะ ต้องทราบนะคุณภาคภูมิ
ขณะนี้สื่อเราพูดได้
นะก็มีสื่อเทียม สื่อเทียม

หากินกับเจ้าของบ่อนกัน
พนัน เราก็จะเห็นบางทีมี

วะมันมันช่วยบอกหน่อยมันเขาระบุชื่อผมเลยนะอันนี้
ผมเนี่ยมันไม่เป็นสาระไปเที่ยว
ฟ้องกับสื่อนะผมก็บอกคุณเขียน
ไปสนุกก็เขียนกันไปใช่ไม่ใช่
สันทนะพอพอ คุณเอก
กพบเข้าไปหารองพบตรหรือว่า

เจ้าของบ่อน เขาสะ
ทันทีเขาสะดุ้ง สะดุ้ง เขาสะดุ้ง

ปรึกษา ผมเนี่ยนะมัน หูสอง

เข้ามาตลอดเวลาทุกความเคลื่อน
ก็ต้องต้องต้องเรียน ถึงบอกว่าคุณคุณเอกต้องต้องพูดนะต้องชี้แจงเลยนะ ว่า เรียนพี่สัน
เพจ คุณเอกเนี่ยคุณเอกต้องช่วยรณรงค์ว่าอย่า
ให้คนเล่นการพนันบอลนะถ้าไม่
มีลูกค้า บ่อนมันก็ไม่มี ถูกไหม จบ ถูก
ต้องรณรงค์เรื่องนี้ ใช่ ให้คุณเอกภพหน่อย ต้องต้องฝากเรียนเอ่อ

หรือพี่สาธารณะเนี่ยเรามีหน้าที่เป็นผู้ดู

ถามว่าก่อนหน้านี้ผมไม่รู้เหรอว่าที่
ไหนมีบ่อนประชาชนไม่รู้เหรอมี

ไปตามหน้างานคือในเมื่อเอ่อ

มาถึงเราเราก็ว่าไปเพราะฉะนั้นผู้

เช้าเนี่ยบอกว่าที่ภาคหนึ่งมีเนี่ย
เพราะว่านักข่าวถามว่าตอนนี้ข้อมูลที่ที่คุณมีเนี่ยที่เขาร้องเรียนมีร้องเรียนที่ไหนบ้าง
จึงตอบว่ามันมีพื้นที่จริงๆเขาระบุ ตำบลอำเภอจังหวัดแต่เราไม่อยากไประบุอย่างนั้นนี่ครับ
เราก็เลยบอกว่าในพื้นที่นี้ตรงนี้มีอยู่เท่านั้นเองก็ตอบคำถามไป
แต่เพียงแต่เราคิดว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่เราต้องไปจำเพาะเจาะจงไปไปไปพูดถึงเขาอะครับ
นึกออกใช่ไหม ใครที่มันวันนี้ต้องบอกเลยที่เดือดร้อนทั้งหมดเนี่ย
เพราะเกิดเรื่องจากจุดตรงนี้อะไรบ่อนพื้นที่โคคามเนี่ยไปสร้างเรื่อง
คุณคุณเอกนี่คุณเอกไม่เข้าใจ ก็มีคนซ้อนท้ายไงนะ ซ้อนท้ายก็คืออ้าวบอกว่ามาจากเพจสายไหมผมเกรงว่าเดี๋ยวสายไหมจะไม่รอด ก็คุณต้องพูดไงคุณ ต้องยืนยัน คืออะไรซ้อนท้ายคืออะไรต้องต้องจับ อ่า
บอก ถ้าหากเจ้าของบ่อนคนไหนนะมีบอกว่าเพจสายไหมไปเรียกนะ คุณถ้าผมจะถ้าจะเรียกให้ ครับ ครับ
ติดต่อกับผมชื่อ เอกคนนี้คนเดียวเพราะเพจคุณไม่ได้มีคนทำงานคนเดียวถูก ต้องไหมครับ ครับ ครับ
ก็ก็ ก็ยินดีเลยเพราะ ฉะนั้นผู้ประกอบการ บ่อนไหนเนี่ยบอกว่ามีทาง ทีมทางทีมเราเนี่ยแต่มันไม่มีอยู่แล้วครับ นี่ไงอ่า บอกเลย คุณก็พูด ไป เออ
คือเราแบบโอ้โหมันเป็น สาธารณะมาก คือ คุณคุณสันทนาเขาเป็นห่วงว่าเนี่ยพอเพจสายไหมต้องรอดออกมาช่วยทางเนี่ยกลุ่มนักพนันที่ถูก อุ้มรีดถูกซ้อมรีดเงิน เดี๋ยว เจ้าของบ่อนคนอื่นกลายเป็นว่า จะต้องมาอะไรกับทางเพจนี้เพื่อไม่ให้เขาเปิดเผยเรื่องราวอย่างเงี้ยหรอ ครับ ครับ ครับ
ขยับไปอีกกี่ภาคเท่ากับว่านี่เขามองว่าตอนนี้เพจของคุณ
ตีรวมแล้ว นี่นี่ไงมันผมถึงบอกว่า คุณสาธารผมขออนุญาตถามนะ
ต้องระมัดระวังอยู่ในวงการนี้ คุณคุณผมขออนุญาตถามหน่อย
ครับ เป็นห่วงคุณเอกพบ เป็นห่วงเพจเขา
หรือเป็นห่วงเจ้าของบ่อนเนี่ยที่ ไอ้เจ้าของบ่อนเนี่ยผมไม่ต้องกังวล
แล้วพวกเขากับผมเนี่ยนะผมพูดตรงมันไม่มีความจำเป็นอะไร
เพราะผมไม่ได้จะมาคบค้าเขาเรื่องผลประโยชน์เรื่องนี้นะ เอาแสดงว่ารู้จัก
รู้จักกันเหรอเจ้าของบ่อน ถ้าถ้าผมปฏิเสธว่าผมไม่ไม่รู้จักเจ้าของบ่อนในประเทศไทยนี้นะ
แล้วผมอยู่ในวงการนี้มาสี่สิบกว่าปีผมไปปฏิเสธได้ไหม
ผมพูดไปมีใครเชื่อ เอารู้จักบทไม่ไปแจ้งไม่ไปบอกตำรวจ
แต่ผมกำลังจะบอกคุณเอกว่า ต้องวางตัวอยู่ใน วงการนี้
ต้องวางตัวให้ดีนะส่วนบอกให้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับใช่ไหม
ผมก็ผมจะบอกให้นะการที่บ่อนแต่ละบ่อนเนี่ยเขาเปิดได้นะ
เขาต้องเคลียร์ตัว ก็คือเจ้าหน้าที่ต้องรับรู้ อืมอ่าแล้วยังไง
แล้วยังไงอะแล้วผมจะไปจับเขาได้ไหมล่ะวันนี้ผมเป็นอะไรเนี่ย
ผมก็เป็นเท่าคุณภาคภูมิผมก็เป็นประชาชน คุณสันทนะบอกรู้จักหมดเลย
ต่อไป ผมผมผมส่งให้ให้เพจสายไหม ก็เอาข้อมูลไปให้เขา
ไปดำเนินการแล้วเพจสายไหมทำอะไรได้
สายไหมก็ต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่เพจสายไหมจับเองได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ ได้มีหน้าที่จับไปขออนุญาตศาลขอหมายค้นไปจับ ได้ไหม
พอดีเมื่อเช้าเนี่ยเจอท่านท่านบิ๊กโจ๊กนะครับ
ท่านก็ให้ให้ประชาสัมพันธ์ว่าผ่านพี่น้องประชาชนนะครับ

แจ้งมาที่ตัวท่านเองเลยก็ได้นะครับ
ท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานท่านรองผบ.
หรือว่าประสานผ่านที่เพจสายใหม่ต้องรอดก็ได้
ซึ่งจริงนะขณะนี้ในในในเพจเนี่ยมีคนแจ้งเข้ามาเยอะนะครับ
เมื่อวานนี้ยังมีคนเข้าไปถ่ายคลิปในบ่อนมาได้เลย
เพียงแต่เรามองว่ามันเขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อน

เราก็เอาคลิปวิดีโอนี้ส่งให้เจ้าที่ตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เขาไปดำเนินการไปนะครับไปปราบปรามจับกลุ่มก็ดำเนินการไป
แต่ว่ายังไงเสียเนี่ยบ่อนการพนันเนี่ย
เมื่อมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายในประเทศไทย
มันก็ต้องถูกดำเนินการนะครับต้องจับกลุ่มซากก็ต้องจับกลุ่ม

คุณสันทนะบอกมีข้อมูลเยอะไม่คิดจะส่งให้กับบิ๊กโจ๊กบ้างเหรอรองผบตร.
เขาอยากได้ก็ให้เขาติดต่อผมมาแล้วกัน
ให้บิ๊กโจ๊กติดต่อมาทางคุณสันทนะ จะจะ
น้องเด่นน้องโจ๊กก็บอกถามมาแล้วกันขอถ้าถามมาแล้วคุณก็ไปจับด้วย
ถูกไหมถ้าถามแล้วไม่จับไม่ต้องถาม
เวลาผมจะหมด ของจริงขออนุญาตถามจริง
สุดท้ายเนี่ยคนเขาสงสัยติดใจเขาฝากถามมาด้วย
คุณสันทนะ ทำไมรู้จัก คนเยอะจังบ่อนการพนันนักลงนักเลงผู้มีอิทธิพล
เป็นใครอะไรยังไงทำงานทำอาชีพอะไรเนี่ย คือถ้า
บอกว่าผมนักเลงนะคือมาฟรีอะไรอันนั้นถ้าในบทบาทผมที่ต่างประเทศนั้นก็ใช่
แต่ผมกลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่ ผมก็แยกแยะตัวเอง
มีบทบาทต่างประเทศมีบทบาทต่างประเทศด้วยเหรอ

ก็ธุรกิจในสถานคาซิโนต่างประเทศ
แต่พอผมกลับมาเมืองไทยผมก็ใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปกลางปกติ
แล้วทำไมเจ้าของมงเจ้าของบ่อน รู้จักหมดติดต่อโทรหาปรับทุกข์
แล้วในธุรกิจผมที่ต่างประเทศมันถูกต้องตามกฎหมาย
ถ้าในเมืองไทยบางทีเขามาปรึกษาแล้วก็ในในธุรกิจของเขาอะนะ
รูปแบบที่มันต่างประเทศมันเขาก็อยากจะปรับเปลี่ยนการค้าเขา
ผมก็ให้คำปรึกษาได้เนี่ยมันผมก็ไม่ได้ผิดตรงไหน
เขาเป็นเจ้ามือเจ้าของบ่อนมาพบผมมันก็ไม่ได้ผิดอะไรเนี่ย
หมดเวลาจริงขอบพระคุณครับคุณเอกพบมีอะไรเพิ่มเติมไหม

ไม่มีนะครับก็ยังยืนยันว่าถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนพบตรงไหนเปิดก็แจ้งมาได้เลย
เราก็ส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นบ่อนที่ทราบมีข้อมูลมาเนี่ย
ก็ต้องดำเนินการส่งให้ตำรวจดำเนินการแล้วเราก็ติดตามผลการจับกลุ่มของท่าน
แต่ถ้าเกิดว่ามันเข้าไปจี้ไปป้นไปคุมถุงดำลักษณะแบบที่ผ่านมาเนี่ย

คือบ่อนลักษณะแบบนี้มันเอาไว้ไม่ได้มันเป็นอันตภัณฑ์เป็นนักเลง

การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง